คราวนี้มาดูความเดือดร้อนของคุณลุงอายุหกสิบสามปีที่จังหวัดอายุทยากันบ้าง
บอกว่าตอนนี้เดือดร้อนขนาดว่าสองวันที่ผ่านมานอนไม่ได้แล้วค่ะ
เดือดร้อนเพราะอะไรงานนี้คุณลุงก็เลยต้องเรียกพี่กู้ภัยมาให้ช่วยกันหน่อย
ภาวะด้วยสยองด้วยไปในคราวเดียวกันนะคะ
เนี่ยค่ะกู้ภัยก็เลยบึ่งไปที่บ้านเลขที่ยี่สิบหกหมู่ที่ห้าตำบลลุมพลีนะคะ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นบ้านของคุณลุงวิเชียนสว่างนวล
เจ้าหน้าที่กู้ภัยรีบมาเลยเพราะลุงบอกว่าไม่ได้นอนมาสองคืนแล้ว
เพราะเจ้าตัวเนี้ยค่ะ ตัวอะไรคะ ตัวอะไร
ตัวนี้ค่ะ ตัว ดำๆที่เลื้อยเตะไตอยู่ตรงขื่อตรงเสาเนี่ยแหละค่ะ เฮ้ยตัวอะไร อะ
มันคือหนอนบุ้ง เนี่ยคุณ อ๋อนี่นี่นี่
ก็มีแค่ตัวเดียวตัวสองตัวทำไมลุงนอนไม่ได้เลยเหรอ
คุณคะอันนี้แค่เห็นทีละมุมทีละจุดแต่มันมาเยอะเป็นพันตัว
กระจายไปตามมุมต่างของบ้านอะ
เฮ้ยโอ้ย ขนลุกอะ แล้วจะให้คุณลุงนอนยังไง
มาเยอะอย่างนี้เลยเหรอ เนี่ยค่ะเขาก็พยายามจับนะ
เคลียร์มันลงมาเก็บไว้ตรงเนี้ย มัน ล่วงลงมาอย่างเงี้ย ใส่ น้ำไว้
เป็นพันตัวเห็นแล้วขนลุกขนพองจริง
ลุงวิเชียนแกบอกว่ามันบุกมาบ้านนี้ตั้งแต่สามวันที่แล้วนะ
ตอนแรกก็ไม่เท่าไหร่พออยู่ได้
แต่ไปมามันเริ่มเป็นหลักร้อยหลักพัน
ล่าสุดลุงก็เลยกวาดมันใส่กระมังเอาไว้เนี่ยค่ะ
กวาดแล้วกวาดอีกกวาดเท่าไหร่ก็ไม่หมด
แล้วเป็นยังไงล่ะ โอ้จะเหลือ คันสิครับ
เพราะว่าขนมันมีพิษถ้าไปสัมผัสไปโดนแม้แต่นิดหน่อยเนี่ย

บางคนเนี่ยถ้าเกิดแพ้จริงก็อาการหนักได้นะ
ลุงบอกทรมานมากเดือดร้อนจริง
หลังจากที่กู้ภัยไปตรวจสอบแล้วนี่นะคะ
ก็เพราะว่าบ้านของคุณลุงอยู่ติดกับบ้านเก่า
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยนะคะมีต้นไม้ซึ่งเป็นรังของมันอยู่ด้วย

ไต่มาที่บ้านของคุณลุง

เจ้าหน้าที่ก็เลยเอาล่ะลุงเดี๋ยวช่วยเหลือเบื้องต้นนะ
นำยาฉีดกำจัดหนอนบุ้งมาฉีดบรรเทาความเดือดร้อนให้ก่อน
แล้วก็มอบยากำจัดหนอนของทางการเกษตรให้กับลุงเอาไว้ใช้ด้วย
ก็เป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นจะให้ลุงย้ายบ้านตอนนี้

เอาเป็นว่าแก้ปัญหาแบบนี้กันไปก่อนนะคะ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทั้งลุงทั้งพี่กู้ภัยด้วย
เพราะว่าช่วงนี้อย่างที่บอกไปว่า
ต้นไม้นะมันมีฝนโดนฝนมันก็ชุ่มฉ่ำชุ่มชื้น
สัตว์น้อยใหญ่มันก็อาจจะขยายพันธุ์ได้
บางทีมันก็ต้องไปหาที่หลบฝนเหมือนกัน

ต้องตัดต้นไม้ในระแวกบ้านหน่อยนะ

อันตรายนะคะคุณผู้ชมมี